คุณผู้ชมก็ถามมาเยอะมากวันนี้นะคุณผู้ชม
วันนี้นะหลายคนก็เรียกถามดิฉันว่าเจ้าแม่ลืมหรือเปล่าวันนี้

ไม่เคยลืมนะคะเพราะว่าเรามีมานำเสนอคุณผู้ชมแน่นอน

แต่ต้องตั้งใจดูให้ดี
เพราะจะพาคุณผู้ชมไปดูที่ขันน้ำมนต์
กับเซียมซีขนาดยักษ์
ใหญ่มากจะเขย่าทีนี่ต้องโอ้โหเล่นเวทนะ
เล่นกล้ามมาก่อนเลยนะเพราะว่าใหญ่มากจริง

นี่คือบรรยากาศที่วัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรีจ้า
ตลอดทั้งวันเนี่ยนะจ๊ะก็
มีประชาชนจ้ามากันมากมายเลยจ้า
มาขอพรนะจ๊ะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งนี้นะจ๊ะ
ใครก็มาพ่อก็มาแม่ก็มา
คุณชนะก็มา จ้าอ๋อไปกันเยอะแยะเลยนะคะมากราบไหว้ขอพรเรื่อง อะไรต่างมากมาย มากันหมด
โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภนี่แหละจุดนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
บริเวณพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเนี่ยฮอตฮิตมากนี่คืออ่างน้ำมนต์
หน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีนะคะที่ทุกคนชื่นชอบเหลือเกิน
นี่บางคนก็ชี้ชี้ไปชี้ไปชี้มาไม่สิดูตรงนั้นดูตรงนี้ดูตรงนู้น
ดูตรงไหนก็ไม่รู้แหละตอนนี้รู้แค่ว่าถ่ายรูปไว้ก่อนเดี๋ยวมันไม่ทันนะคะ
ค่อยดูกันไปนะคะอย่างถ้วนหน้าเลยนะ
แต่เห็นเขาบอกว่ามีจุดใหม่ที่ใช้ไลน่าสนใจไปติดตามกัน
สิ่งที่สร้างความฮือฮามากก็คือบริเวณนี้

พี่บอกว่าพี่ไหวหมดถ้าสดชื่น
พี่เขย่ากันจนเนี่ยค่ะโอ้โห

เขย่ากันจนแบบเหมือนออกกำลังกายอะ
เนี่ยต้องช่วยกันสองสามคนนะคุณนะดูคุณป้านะคะ
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเขย่ากันมาเต็มแรงแล้ว

หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ ครับให้สมหวังนะคร บ สมหวังั นะคะ

กันนะคะแล้วก็ย้ำคุณผู้ชมเสมอนะคะ
ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เอามาให้ดูว่าเฮ้ยที่วัดไผ่แข็งเนี่ยเขาไปถึงไหนแล้ว
นี่เซียมซีเขาอันเล็กบางทีหาไม่เจอ

ตี ปุ๊บเนี่ยมันคือความหวังค่ะ

แม่ มันหาไม่เจอเลขอะ
คือบางทีเลขมันเลือนลางบ้างมันเล็กไปบ้าง มันเล็ก

อันใหญ่ป๊าบสมมุติหล่นมาปึ้ง

ค่ะนี่เป็นการแก้ปัญหาด้วยนวัตกรรมใหม่
แก้ปัญหาคนสายตาสั้นและยาว

ใช่อาจจะต้องช่วยกันหลายคน

วัดไผ่แขกนะ มีโอกาสไปกัน วัดไผ่แขก
ที่นี่เขาก็ว่าฮอตฮิตไม่แพ้กัน ก็ว่ากันไปเป็นความเชื่อ